เดี๋ยวฉันพาคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้บ้าง
วันก่อนจำได้ไหมคะที่วัดบางม่วง
ที่เจอกับวิกฤตเผาศพเยอะมาก
แล้วก็มีอยู่ศพหนึ่งที่น้ำหนักเยอะจนโลงแตก
เจ้าอาวาสที่กำลังจะเตรียมสวดเนี่ยต้องมาช่วยยกลง
วันนี้เขาแก้ปัญหาได้แล้วนะคะ
มีการคิดระบบรางเพื่อที่จะขนส่งลงศพไปยังเมนค่ะ
บันไดสวรรค์ นะญาติโยมทุกท่าน นี่ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าบันไดสวรรค์นะฮะ อ่า
ใช้บันไดสวรรค์นะญาติโยมทุกท่าน
สาธุสาธุสาธุดีใจกับเจ้าภาพด้วยครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านพระสมุบุญเกิดฐานุตโรท่านเจ้าอาวาส
ลูกศิษย์ของท่านเป็นคนจัดการให้เลยครับ
นี่คือบันไดสวรรค์ที่โพสต์ภาพไปเมื่อสักครู่นี้
และนี่คือภาพแรกในประวัติศาสตร์ของวัดบางม่วงอีกหนึ่งครั้งครับ
ญาติโยมทุกท่าน ท่านเจ้าอาวาสวัดบางม่วงเนี่ย
ท่านเรียกนวัตกรรมนี้ว่าบันไดสวรรค์นะคะ เป็นแนวคิดที่มาจากที่ทุกวันนี้
ทางวัดต้องเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดเป็นจำนวนมาก
แล้วสัปดาห์ก่อนที่เราเล่าข่าวให้ฟังไปก็มีเหตุโรงแตกใช่ไหมคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ยกศพเพราะว่าโรงนั้นน้ำหนักเกือบสองร้อยกิโลกรัม
โอ้โหอันนี้ลื่นปื๊ดเลยสบาย นี่ก็เรียกว่าช่วยผ่อนแรงได้เยอะนะคะ
นี่ค่ะ ก็เป็นการคิดทำรางเลื่อนขึ้นมาใช้ลากโลงศพขึ้นเมนแทนการแบก
จะได้ช่วยทุ่นแรงทั้งพระลูกวัดแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วย
คือท่านบอกว่ามีไอเดียได้ไม่นานเลยนะคะ
มีบริษัทเสนอเข้ามาทำรางเลื่อนให้กับทางวัดฟรีเลย
เราก็ไปคุยกับคุณธนารัฐพนัทไพรพงศ์เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่ติดตั้งบันไดนี้แหละบันไดสวรรค์นี่แหละ
ช่วยเผาศพให้ผู้เสียชีวิตจากโควิดฟรี
แล้วเห็นความยากลำบากของพระสงฆ์ในการเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตไปบนเมนนะคะ
รวมถึงบริษัทเองก็รับออกแบบสร้างบ้านสร้างโรงงานอยู่แล้ว
ก็เลยปรึกษากับทีมว่าเราจะออกแบบสร้างบันไดสวรรค์แบบนี้ขึ้นมา
ก็ใช้เวลาคืนหนึ่งนะคะลงพื้นที่ไปวัดอะไรเรียบร้อยนะคะ
อีกประมาณสองวันก็เข้าไปติดตั้งได้เลย
แล้วรางแบบนี้ค่ะจะรับน้ำหนักได้กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมต้นทุนก็ประมาณ สี่หมื่น บาทค่ะ ก็ทีมงานรู้สึกประทับใจมากแล้วก็ปลื้มใจอะค่ะในการที่เราเป็นแรงเล็กๆนะคะ
ที่เราสามารถจะช่วยทำให้ส่งส่งดวงวิญญาณไม่ทราบว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
เราก็ได้เป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งพระท่านปลอดภัย
อยู่แล้วค่ะทางทีมงานเราปรึกษากันแล้วว่าเราจะทำทั้งหมดสามวัดนะคะ
ก็มีวัดบางม่วง วัดเสาธงหินนะคะ แล้วก็วัดลาดประคองธรรม
จริงก็เป็นเรื่องดีในการช่วยวัดในการทุ่นแรง
แต่พอมอง แล้วมันก็สะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกัน นะคะ ฮะ อืม ใช่ นะครับ